ดูเรื่องของบรรยากาศวันวาเลนไทยเมื่อวานนี้กันหน่อยนะฮะ
หลายคู่หลายคนก็ควงกันไปจดทะเบียนสมรสกันอย่างชื่นมื้น
คุณสุภาษาราล่ะจ๊ะเมื่อไหร่จ๊ะ

คู่รักผู้สูงอายุครับ คุณลุงฝ่ายชายคุณตา
แล้วนะคุณตาวัยแปดสิบหกปีส่วนฝ่ายหญิงเนี่ย
อายุ หกสิบเอ็ด ปีนะครับ
ไปดูที่สงขลากันบ้างนะครับ
คู่รัก ยี่สิบสอง คู่ในจังหวัดสงขลา

จดทะเบียนสมรสกลางทะเลสาบสงขลา

รักจริงแอดสถิงพระ
ท่ามกลางสักขีพยานกว่า หนึ่งร้อย คนนะครับ
จากนั้นทั้งหมดยังเดินทางไปยังเกาะคำเหียง
ซึ่งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติทะเลสาบสงขลา

เป็นตัวแทนสื่อความรัก
พอปลูกต้นไม้ต้นนี้ยังเล็กอยู่

ต้นโตแล้วความรักเราก็เติบโตเช่นเดียวกัน

ยี่สิบ ปีโอ้ต้นโตแล้วเราก็ยังรักกันอยู่
ปี ห้าสิบหกสิบ ปีโอ้ยืนยาว

แล้วก็เมื่อวานนี้ก็มีการรวมรับศีลรับพร
จากพระสงฆ์บริเวณด้านหน้าผาม่านไม้

ค่ะมาที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี
เมื่อวานนี้วันวาเลนไทยเขาก็มีการจัดกิจกรรมเหมือนกันนะคะ
คู่รักกว่า สามสิบ คู่ แต่งกายด้วยชุดคาวบอยคาวเกิล
เพราะว่าที่สระบุรีต้องเป็นชุดแบบนี้มีฟาร์มเยอะนะคะ
แล้วก็นั่งมาบนอานม้าภายใต้ชื่องาน สิบสี่ กุมภาพันธ์สัญญารักวิวาคาวบอย
ซึ่งจัดขึ้นที่อาณาจักรฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กขององค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย
เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของสระบุรี ถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงเกษตรค่ะ
ไม่ต่างจากที่อำเภอกุมภาวาปี จังหวัดอุดรธานี จากภาพที่เห็น ครับ
แต่ว่าต่อไปเนี่ยจะมีการจัดพิธีสมรสหมู่นะทางเข้าเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงนะคะ
พิธีสมรสหมู่แล้วก็จดทะเบียนสมรสบนสะพานหินท่าลี่
จุดนี้อยู่ในพื้นที่บ้านราชสมบูรณ์เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติแห่งใหม่ของจังหวัดนะคะ
มีบ่าวสาว สิบเก้า คู่เข้าร่วมกิจกรรมด้วยความชื่นมื่นอยู่ที่อุดรนะ
สนุกสนานท่ามกลางญาติพี่น้องจำนวนมากก็มาร่วมงานด้วย
สำหรับพิธีจดทะเบียนสมรสที่สะพานหินท่าลี่มีอายุมากถึง หกสิบห้า ล้านปีแห่งนี้

นี่สะพานหินท่าลีเขาชื่อท่าลีนะสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอุดรนะคะ
ใครไปเที่ยวได้และที่มาจดทะเบียนที่นี่เพราะถือว่านี่เป็นจุดที่จะทำให้รักยืนยาวเหมือนสะพานหิน
สะพานหินอายุหกสิบห้าล้านปีความรักเราก็ต้องไปหกสิบห้าล้านปีเหมือนกัน
ครับใช่ฮะแล้วกว่าจะผ่านเข้าไปก็ต้องผ่านเส้นทางที่ยากลำบาก
ก็เหมือนความรักนะผ่านเส้นทางที่ยากลำบาก
สุดท้ายเราก็มีความรักที่สมหวังนะครับ
ไปดูที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรำครับ
คู่รักชาวไทย สิบสาม คู่พากันเข้าร่วมกิจกรรมจดทะเบียนสมรส
ในงานมหัศจรรย์แห่งรักแอดพนมรุ้ง
ก้าวเดินไปด้วยกันด้วยรักที่มั่นคงดุดขุนเขา

จัดขึ้นเป็นปีแรกนะครับภายในอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง
โดยทุกคู่รักได้ร่วมประกอบพิธีบูชาบัวแปดกลีบก่อน
ปราสาทพนมรุ้งเพื่อแสดงความรักที่มั่นคงยาวนานนะครับ ปิดท้ายกันที่จังหวัดนนทบุรีครับจัดกิจกรรมจดทะเบียนสมรส
คู่รักที่เข้าร่วมกิจกรรมนะครับจะได้รับใบทะเบียนสมรส
นี่ก็ใหญ่ที่สุดกว่าพื้นที่อื่น
อื่นจะให้เลย ไปติดไว้เลยผนังบ้าน เออใหญ่มากจริง
เห็นกันชัดเจนว่าเราจดทะเบียนสมรสกันเรียบร้อยแล้ว

นี่แหละครับแสดงหุ่นละครเล็กของคณะโจลุยส
ตอนฮานุมานกับนางสุพรรณมัชชา
ซึ่งก็แน่นอนเกี่ยวพาราศีกัน
ก่อนที่ฮานุมานจะมาด้อมมองดูสิ